คุณผู้ชมครับบางครั้งบางคราเนี่ยฝนมันตกฟ้ามันร้อง
ไฟก็ดับเนอะ ใช่ไหมบางทีนะแต่เรื่องของเรื่องเนี่ย แน่นอน
ฝนก็ไม่ตกฟ้าก็ไม่ร้องแต่ทำไมอยู่ๆไฟมันดับได้ล่ะครับ

เออจับแล้วกล้าจับไว้ จับปากมันจับปากมันไว้
จับปากมันอยู่รูดรูดเชือกรูดอยู่เนี่ยมาแปลงขยมอะ
เอาออกไม่ออกวะออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว จับคอนไว้
จับคอไว้จะไปทางไหนต่อไอ้มันตายป่ะน่ะไม่ตาย
เอา ดึงเลยดึงเลย เอาจับไว้จับไว้จับคอไว้ เฮ้ยเออ
พี่ผมก็จับคอตัวเองแน่นแล้วเนี่ยพี่โอ้ยหมายถึงจับคองู
ปะโถเอาดึงดึงดึงดึง โอ้โหเหมือนชักเกยอร์อะ
นี่เหตุการณ์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเห็นแล้วก็น่าหวาดเสียวจริง
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเดือดร้อนเพราะไฟฟ้ามันดับไม่ทราบสาเหตุ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าให้มาดูหน่อย

มันเลื้อยอยู่ที่บริเวณหม้อแปลง
งานนี้พี่เขาก็ สันนิษฐานว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เจ้างูตัวนี้
มันไปป้วนเปี้ยนไปเลื้อยอยู่ตรงหม้อแปลงไฟฟ้านี่แหละ
ก็พยายามจับพยายามดึงมันออกมาเนี่ยครับ
โอ้โหจากพี่ที่เขาต้องทำงานเรื่องของการไฟฟ้าใช่ไหม
เรื่องของการสับสายนู่นนี่นั่น

คุณคิดดูแล้วกัน คนละเรื่องเลยนะ

ดึงแล้วได้ตัวงูออกมาจริงครับคุณผู้ชมครับ

ใหญ่เลยนะครับจะบอก ให้เอางี้ ค่ะ
สุดท้ายน้องงูเรียกน้องงูแล้วกัน

บางคนเขาเป็นคนเลี้ยงงูชอบงูเป็นธาตุงู
อย่าไปเรียกเขารุนแรงไปเรียกว่าน้องงู
สุดท้ายก็หลุดออกมาจากหม้อแปลงได้

ไม่มีใครโดนไฟฟ้าช็อตรวมไปถึงเจ้างูด้วย
ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่างูไปทำอีท่าไหน
ทำให้หม้อแปลงมันรัดวงจรหรือมันเกิดอะไรขึ้น

แต่สรุปแล้วคือเอางูออกมาปั๊บ

งูตัวนี้ก็ถูกปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ
ฉันตกใจคุณบอกว่าไม่มีใครได้รับอันตราย
ไม่มีใครถูกไฟช็อตมีแต่ถูกงูกัด

ในพื้นที่ที่มันควรจะอยู่ต่อไป
โอ้ยโล่งอกกันไปนะคะ